ผู้ว่าที่เพิ่งแต่งตั้งไปเอ้าทำไมอะคะ
ก็เหลืออายุราชการปีเดียวตดไม่ทันหายเหม็น
แปลว่าอะไรนโยบายโครงการต่าง
มันดำเนินไม่ต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องแปลว่าอะไร
แปลว่านโยบายล้มเหลวถูกไหมคะที่
นี้ชาวปัตตานีเขาบอกว่าเห็นชาวปัตตานีเป็นตัวอะไร
ผู้ว่าแต่ละครั้งเนี่ยอายุราชการเหลือสักปีหนึ่งประมาณนี้ตลอดเลย
นี่ค่ะอย่าดูถูกคนปัตตานีนะคะ
คุณผู้ชมหนีบขึ้นป้ายแบบนี้ร่อนแรงเหมือนกันนะคะ
คือก็บอกว่าไม่ยอมรับผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีคนใหม่
ซึ่งเหลืออายุราชการเพียงปีเดียวเท่านั้นค่ะ
จะบอกว่าป้ายเนี่ยติดกระจายไปทั่วเมืองปัตตานีเลยนะคะ
แล้วส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าอย่าดูถูกคนปัตตานี
คนปัตตานีไม่เอาผู้ว่าปีเดียว มหาดไทยใจดำ
มหาดไทยใจดำค่ะคุณผู้ชม
คุณซึมะมูฮามัติเป็นเจ้าของร้านโรตีแสดงความเห็นเรื่องนี้
บอกว่าอยากเห็นผู้ว่าคือปีเดียวก็จริง
แต่ลงมาสัมผัสพื้นที่บ้างได้ไหม
เพราะว่าแม่ค้าพ่อค้าเขาทำมาหากินลำบาก
แล้วอยากได้ผู้ว่าเนี่ยคืออยู่ในตำแหน่งสองปีขึ้นไปได้ป่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงเขาเรียกร้องหน่อยค่ะ
แทบจะจำหน้าผู้ว่าคนเก่ายังไม่ค่อยได้เลย
บางทีจะขับรถผ่านทางหน้าอบจถึงจะเห็นว่ามีรูปผู้ว่าแปะอยู่
แล้วมุมมองกะเป็นไงบ้างที่เขาจะส่งเกษียณมาอีกรอบหนึ่งปีหนึ่ง
มุมมองเหมือนกับบ้านเรานี่แบบธรรมดาไม่มีอะไรมา
ก็เพื่อแค่รอเกษียณแบบไม่ต้องพัฒนาอะไรทั้งที่
จริงๆพื้นฐานยังต้องพัฒนาอีกเยอะ
เหมือนกับเหตุการณ์ตอนนี้คือแม่ค้าทุกคนนี้ลำบากมาก

จะได้แบบเหมือนสัมผัสใกล้ชิดกับ
ชาวบ้านนิดนึงว่าเออให้ชาวบ้านจำหน้าได้บ้าง
ก็คือมันไม่มีอะไรพัฒนาดีเลยแค่ปีเดียว
เหมือนเขายังไม่ได้รู้ว่าปัญหาที่แท้จริงของบ้านเรานี่เป็นยังไงใช่
เดี๋ยวนี้อย่าไปดูถูกประชาชนนะ
ไหมว่าเขามองลึกไปถึงขนาดนั้นแล้ว

คือผมผมไม่ได้บอกว่าผู้ว่าท่านใหม่ไม่ดีนะครับ

อย่าส่งมาแค่เกษียณรอเกษียณ
อยู่สบายอะไรอย่างนี้ฮะ

ทีนี้เนี่ยจังหวัดเขาก็เขาบอกว่ามันก็ไม่พัฒนาไง
แต่ว่าล่าสุดนะคะป้ายต่างส่วนใหญ่ก็ถูกถอดออกหมดแล้วนะคะ